ทุกผู้ชมครับมาดูทางนี้บ้างนะฮะอันนี้ก็ต้องตามหาหน่อยฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นกระแสโด่งดังออกมาเปิดเผยตัวตนนะฮะเกี่ยวกับการขายทุเรียนที่แบบคนมากันเยอะแยะไปหมด
ให้ลูกค้าเนี่ยมาเลยท้าประลอง
ถ้ากินได้เฉพาะเนื้อทุเรียนนะเขาชั่งเลยนะ

รับเงินสดกลับบ้านไปเลยห้าพันบาท

ต้องจ่ายเงินตามราคาเนื้อทุเรียนที่กินไปนะฮะ
แล้วก็เสียค่าผ่าค่าปอกอีกหนึ่งพันบาท
มาถึงบอกเนี่ยกินอย่างนี้เอาเสียค่าปอกพันบาทไม่เห็นบอกเลย
ค่ะก็เหมือนกับว่าเจ้าของร้านก็ออกมาชี้แจงบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
เดี๋ยวจะเขียนเป็นลายลักษณอักษรเป็นเอกสารให้เซ็นก่อนเลยว่าต้องเสียค่าปอกพันหนึ่งด้วยนะ อ่า
ก็ไม่เป็นไรตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เนี่ยวันนั้นคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปสอบถามมาเรื่องดราม่าเงิน หนึ่งพัน บาท ค่ะ
มีคนเขาจับพิรุษต่อไงว่าเฮ้ยทำไมเจ้าของร้านขายทุเรียนพ่อค้าขายทุเรียนเนี่ย ปิดหน้าจังเลยอะ
ใช่ใช่ไม่เห็นหน้าเนี่ยปิดอย่างเงี้ยเห็นแค่แบบเห็นแค่ลูกตา คนเนี่ยจะผ้าแดงผ้าเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือปิดหน้ากันหมดเลยอาจจะว่าอากาศร้อนก็ มันก็ร้อนนั่นแหละแต่เวลาให้สัมภาษณ์โปรโมทร้านใน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ไม่เห็นหน้าเจ้าของร้านทุเรียน ถ้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของร้านทุเรียนร้านนี้ อืม อืม ค่ะ
เป็นลูกจ้างค่ะเป็นลูกจ้างของร้านที่ได้เงินวันละเจ็ดร้อยบาทเอามาปอกทุเรียนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมีเพจเฟซบุ๊คโพส์ข้อความบอกว่ามันมีข้อมูลจากคนที่เขาให้ข้อมูลมา

มันมีข้อมูลจากคนที่เขาให้ข้อมูลมาทางเพจ
บอกว่าผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
ที่จริงแล้วเป็นแค่ลูกจ้างนะ
ซึ่งเอามาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของร้าน
ไม่รู้ทำไมเจ้าของร้านตัวจริงถึงไม่ยอมปรากฏตัวตน ค่ะ
แล้วมีผู้หญิงที่พลาดไปหลงกินทุเรียนโปรโมชั่นของพ่อค้าร้านนี้

ทั้งค่าปอกเปลือกทั้งค่ากินที่กินไม่หมด
กิโลภายในสามชั่วโมงเนี่ยนะ
สุดท้ายไม่มีเงินจ่ายต้องเอาตัวเข้าแลก
แล้วก็บอกว่าลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ
เป็นแค่ลูกจ้างมาปอกทุเรียนได้เงินวันละเจ็ดร้อย ใช่

แสดงว่าเขาก็คิดค่าหัวคิว

แต่ผู้หญิงเนี่ยที่บอกว่าถึงขั้นต้องเอาตัวเข้าแลก
ค่ะเพราะว่าเสียสตางค์ ไม่มีตังค์จ่ายอะ ไม่มีตังค์

ทีนี้ก็เลยมีคนไปขุดคุยประวัติของพ่อค้าขายทุเรียนรายนี้นะครับ
โดยบอกว่าไปดูประวัติแล้วปรากฏว่าพ่อค้าขายทุเรียนคนนี้
เคยล้มละลายเรื่องทุเรียนมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องคดีความในอดีตอยู่อีกนะครับ
มีลูกเพจคนหนึ่งที่ระบุว่า อยากจะรู้จังเลยว่าพ่อค้าคนนี้หน้าตาเป็นยังไง
ยืนขายเนี่ยแต่คลุมหน้าคลุมตาตลอด
ก็โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตำรวจชุดสืบสวนสพบวินเดินทางไปตรวจสอบ กรณีผู้ขายทุเรียนจัดโปรโมชั่น
ทุเรียนหมดสี่กิโลกรัมจะได้เงิน ห้าพัน บาทและช่วยค่าน้ำมันอีกเต็มถัง
แต่ถ้าหากกินไม่หมดต้องเสียค่าทุเรียนคิดกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทคิดเฉพาะเนื้อ
แล้วก็ค่าปอกอีกหนึ่งพันบาทตำรวจก็เห็นว่ามันก็เออมีความไม่ชอบมาพากล
ไปดูว่ามันถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรยังไงเป็นการหลอกลวงไหม
ปรากฏว่าไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบกับนางสาวสมคิต
ที่เป็นลูกจ้างอยู่ที่แผง โดยได้ประชาสัมพันธ์ ค้าขายอะไรพวกนี้
ค่ะคือตำรวจบอกเลยว่าหยุดโปรโมชั่นแบบนี้ก่อน ให้หยุดไว้ก่อน
เพราะมันอาจจะเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ยมันต้องตรวจ สอบไง ใช่ ครับ
แต่ไม่เจอพ่อค้าเจ้าของแผงทุเรียนนะครับ
ซึ่งในเพจที่เขาเปิดเผยยังบอกว่า พ่อค้าขายทุเรียนคนนี้
เคยถูกดำเนินคดีในพื้นที่สพกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ข้อหานำเข้าเข้าสารโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นการนำข้าวสารมาสวมสิทธิ์โครงการรับจำนำข้าว
เอาข้าวจากกัมพูชาเข้ามา
สวมสิทธิ์เข้าโครงการรับจำนำข้าว
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลองไปที่ร้านหน่อยนะฮะ
ปรากฏว่าร้านนี้ปิดไปเลยครับนอกจากหาไม่เจอเนี่ยปิดไปเลยนะครับ
สพบวินก็บอกว่าก็ประสานไปยังผู้บังคับบัญชาแล้ว
เรื่องต้นก็จะแจ้งให้ผู้เสียหายเนี่ยมาพูดคุยมาบอกความจริง
มาแจ้งความอะไรได้ถ้าคิดว่าถูกหลอกลวง
ตัวพ่อค้าขายทุเรียนถ้าเกิดพบการกระทำความผิดอะไรยังไง
ก็ต้องตามตัวมาแต่ตอนนี้หาไม่เจอนะฮะ
เมืองต้นตอนนี้ร้านปิดนี่อ่าค่ะ ก็ไม่รู้ไปไหนนะ
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนกับมีบางคนก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร
พร้อมยอมจ่ายเงินกินไม่หมดจ่ายเงินก็ยอมจ่ายอะไรแบบนี้
อยู่ที่ความสมัครใจแต่ความสมัครใจอย่างเดียวไม่ได้
บางทีมันเป็นลักษณะของกลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องให้ตำรวจตรวจสอบนะคะ